คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในไทยนะครับ
ที่นครโอซาก้าของญี่ปุ่นต้องเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ หกจุดหนึ่ง นะครับ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสามศพบาดเจ็บอีกนับร้อยราย
กระทรวงการต่างประเทศของไทยยืนยันว่าไม่มีรายงานคนไทยบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ

นี่คือภาพแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ หกจุดหนึ่ง ที่นครโอซาก้าของญี่ปุ่น
ซึ่งเกิดขึ้นวันนี้ไม่กี่นาทีก่อนเวลา แปด นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น หรือ หก นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย
ส่วนสภาพถนนในบางพื้นที่เจิ่งนองด้วยน้ำท่วมจากท่อประปาแตกเพราะแรงสั่นสะเทือน
เช่นเดียวกับที่แผ่นดินไหวได้ส่งผลให้เกิดไฟไหม้ขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งทางตอนเหนือของนครโอซาก้า
หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นระบุว่าศูนย์กลางแผ่นดินไหวครั้งนี้อยู่ทางตอนเหนือของโอซาก้า
ลึกลงไปใต้ดิน สิบสาม กิโลเมตร ประชาชนที่อยู่ในหลายเมืองใกล้เคียงเช่นเกียวโตและนารา
รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น
รายงานระบุว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตมีเด็กหญิงวัย เก้า ปีที่ถูกกำแพงถล่มลงมาทับขณะเดินทางไปโรงเรียนรวมอยู่ด้วยหนึ่งศพ
และยังมีผู้สูงวัยอีกสองคน นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บจากแผ่นดินไหวครั้งนี้อีกกว่า สองร้อย ราย
แผ่นดินไหวยังส่งผลกระทบต่อการเดินทาง สนามบินในพื้นที่ต้องปิดเป็นเวลาหลายชั่วโมง
มีการระงับเดินรถไฟหลายขบวนรวมถึงรถไฟความเร็วสูงชินคังเซ็น

ก่อนจะกลับมาให้บริการอีกครั้งในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ส่วนโรงงานหลายแห่งระงับการผลิตชั่วคราว
อย่างไรก็ตามไม่มีประกาศเตือนภัยซึนามิ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในพื้นที่ยังดำเนินการตามปกติ
แต่มีรายงานบ้านเรือนประชาชนกว่า หนึ่งแสนหลัง
ในพื้นที่ไม่มีแก๊สและไฟฟ้าใช้
หลังเกิดเหตุนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่น
ยืนยันทางการจะพยายามอย่างถึงที่สุด
ในการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ
โดยภารกิจสำคัญที่สุดคือการช่วยชีวิตประชาชน
กระทรวงการต่างประเทศของไทยเผย
ยังไม่มีรายงานว่าคนไทยบาดเจ็บ
หรือได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
ขณะที่เฟซบุ๊คเพจของสมาคมนักเรียนไทยในญี่ปุ่น
ได้ระบุว่านักเรียนไทยที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคคันไซ

แม้มีรายงานข้าวของเสียหายในห้องพัก
ที่จะตามมาในช่วงสัปดาห์นี้
พร้อมแนะนำให้เตรียมตัวพร้อมรับเหตุฉุกเฉิน
อดคล้องกับประกาศเตือนของหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น
แรงสั่นสะเทือนรุนแรงอาจเสี่ยงทำให้เกิดดินถล่ม
หรืออาคารบ้านเรือนพังถล่มลงมา
ประชาชนในพื้นที่นครโอซาก้าควรเฝ้าระวังสถานการณ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน